มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเปิดคลิปให้ดู
นักเรียนหญิงมสองปิดห้องแล้วก็รุมตบกัน
รุ่มหนึ่งอัดคลิปประจานด้วยนะคะ
แล้วปมปัญหาที่มันต้องตบกันแบบนี้มาจากเรื่องหึงหวง
เอาง่ายก็แย่งผู้ชายกันนะคะคุณผู้ชม
ก็ออกมาโพสต์ทั้งภาพแล้วก็คลิป
เป็นนักเรียนหญิงของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ก็ระบุว่าอยู่ที่ตำบลห้วยแกอยู่ในอำเภอชนบทที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยค่ะ

แล้วก็อัดคลิปประจานลงในโลกโซเชียลมีเดีย
ทีนี้เราได้ไปคุยกับน้าของเด็กหญิงที่โดนรุมทำร้ายเนี่ยนะ

บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
แล้วเกิดขึ้นในห้องเรียนหลานสาวอยู่ชั้นม๒
แล้วโรงเรียนนี้ก็อยู่ในหมู่บ้าน
หลานสาวก็เล่าให้ฟังบอกว่าโดนเพื่อน
สมมุติชื่อนะคะนามสมมุติใช้ชื่อ เอ ละกัน
โดนเด็กหญิงเอรุมทำร้าย
แล้วเด็กหญิงเอเนี่ยก็เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันด้วยค่ะ

โดนขนาดนี้สาเหตุเนี่ยมาจากอะไรรู้ไหม
คือเอเนี่ยบอกว่าแฟนนุ่มของเอน่ะมาชอบหลานสาว
แล้วทีนี้ก็เลยทำให้เอไม่พอใจ
เอพาเพื่อนมาอีกสองคนมารุมทำร้ายตามคลิปที่เห็นนะคะ
แต่ทีนี้ทางด้านฝากฝั่งหลานสาวก็ยืนยันนะว่าไม่รู้เรื่อง
หลานสาวไม่ได้ไปชอบพอไม่ได้ไปพูดคุยกับแฟนหนุ่มของเอเลย
แล้วคาดว่าเรื่องนี้ มันน่าจะเป็นความเข้าใจผิดกัน
แล้วเราก็ถามคุณน้าด้วยว่าคุณน้าตอนนี้สภาพหลานเป็นยังไงบ้างคะ
น้าบอกว่าโอ้โหสภาพจิตใจหลานสาวนี่ย่ำแย่มากเลยนะ
จากเขาร่าเริงหลานผมเนี่ยเงียบไม่พูดกับใครเลย
คือเขายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วเราก็ถามว่าคุณน้าคะมีการคุยกับครอบครัวของของเอฝั่งนั้นหรือยัง

คุณน้าบอกว่าตอนนี้ครอบครัวของฝั่งเอกับเพื่อนอีกสองคน

แต่ก็ยังคิดอยู่นะว่าเอเนี่ยเขาก็ยังคาใจอยู่
เขาก็ยังไม่ได้แบบเคลียร์ใจกันซะทีเดียว
ส่วนแม่ของหลานบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อดำเนินคดีเพื่อเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ส่วนทางด้านคุณครูบ้างค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่โรงเรียน

บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเรียกผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายเลยนะ
มาคุยมาเคลียร์ปัญหากันตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุเลย
แล้ววันนี้ก็เรียกมาคุยอีกรอบนึง

โรงเรียนก็ยืนยันด้วยว่าทางโรงเรียนเองไม่ได้นิ่งนอนใจ
จะดำเนินการตามขั้นตอนของทางโรงเรียน
คือน้าของเด็กที่โดนรุมทำร้าย
เขาก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าที่โรงเรียน
เคยเกิดเหตุแบบตบตีกันบ่อยแต่โรงเรียนไม่จัดการอะไรสักที
แต่ทีนี้พอน้าพูดแบบนี้แล้วโรงเรียนก็ชี้แจงยืนยันนะคะ
ว่าไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็จะมีการดำเนินการ

แล้วมีตำรวจสพชนบทมาร่วมรับฟังการเจรจาด้วย
ส่วนน้องที่โดนรุมตบเนี่ยน้องไม่ได้มาที่โรงเรียนนะ
ตอนนี้ก็ทราบว่าอยู่ระหว่างรอผู้ปกครองที่เป็นคุณแม่เนี่ยนะคะ
คุณแม่กำลังเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร
จะมาที่ขอนแก่นแล้วเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดี

เพราะว่าแม่บอกว่ายังไงก็จะเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดค่ะ
แต่มีประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้องมีการตรวจสอบด้วย

เพราะว่าต้นคลิปมันมีเสียงของคนคนหนึ่งตะโกนออกมาบอกว่า
อย่าใช้มีดอย่าใช้มีด
ดังนั้นต้องตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะฮะ